คุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
คือคนร้ายไปพาผู้หญิงวัยสิบหกปีมาข่มขืน
ท่อระบายน้ำที่อยู่หน้าวัดใหญ่ที่พิศนุโลก
ข่มขืนทำร้ายร่างกายเธอ
เพราะเธอขัดขืนเอาขวดฟาดหน้าเธอ
ใช่ค่ะหน้าแล้วก็ปากได้รับบาดเจ็บเลยนะคะ
แล้วหลังจากนั้นพอหลังจากก่อเหตุเสร็จแล้ว
พยายามหนีตำรวจก็ล้อมจับปิดเมืองล้อมเลย
ท้ายที่สุดค่ะว่ายน้ำลงแม่น้ำน่าน
เพื่อจะหนีแต่ก็ไม่รอดนะคะ
นี่เลยคือหลังจากที่ถูกจับกลุ่มมาเรียบร้อยแล้ว
เป็นผู้ต้องหาค่ะนายหมึกก็คือนายสมชายเย็นจิตอายุ สี่สิบสี่ ปี
ก็ถูกตำรวจภูทรเมืองพิศนุโลกคุมตัวมาสอบปากคำนะคะ
เพราะว่าเขาได้ก่อเหตุช่วงประมาณนักสองทุ่มครึ่ง

จุดที่เกิดเหตุก็คือบริเวณใต้สะพานนเรสวน
หน้าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารหรือว่าวัดใหญ่
ในท่อระบายน้ำเลยนะในท่อระบายน้ำเลยฮะ
แล้วตอนแรกเนี่ยนะ ผู้ต้องหาเนี่ยนะ

ผู้ต้องหาเขาบอกว่าที่ก่อเหตุเนี่ย
คือเป็นการซื้อบริการทางเพศไม่ได้เป็นการขืนใจ
แต่สุดท้ายก็ยอมจำนวนต่อหลักฐานคุณผู้ชม
เพราะว่าหลังจากที่ก่อเหตุแล้วเนี่ย
กางเกงเขาทิ้งอยู่ในจุดที่เกิดเหตุ
แล้วในกระเป๋ากางเกงมีบัตรประชาชนของเขาอยู่
คือถอดกางเกงหนีเพราะว่า

ใช่ค่ะมีคนมาเห็นพอดีไง
แล้วเขาก็เลยกลัวความผิดเลยหลบหนี
ทีนี้ท้ายที่สุดแล้วก็รับสารภาพนะ
ว่าเมาเหล้าแล้วก็เกิดอารมณ์ทางเพศ
ทีนี้ไปเจอเหยื่อนั่งอยู่คนเดียว

มีการพูดจาแทะโลมจะขอหลับนอนด้วย
ทีนี้ผู้หญิงก็เดินหนี
ก็เลยทำให้ตัวผู้ต้องหาไม่พอใจ
หลังจากนั้นเดินตามไปทำร้าย
ถือขวดเหล้าเนี่ยค่ะเป็นขวดเหล้าขาว
ฟาดปากฟาดศีรษะจนได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็ฉุดผู้หญิงวัยสิบหกปี
ไปที่ปากท่อระบายน้ำแล้วก็บังคับข่มขืน
ทีนี้ระหว่างนั้นเองนะมีชาวบ้านผัวเมียเข้ามา
เขากำลังออกหาปลาแล้วก็มาเห็นพอดีเลย
ชาวบ้านก็เลยอ้าวนี่มันเกิดอะไรขึ้น
เหยื่อเองก็ร้องขอความช่วยเหลือ
ทำให้นายเนี่ยค่ะไอ้หมึกเนี่ยก็รีบมุดหนีไปในท่อระบายน้ำ
เหตุการณ์เกิดกลางคืนสองทุ่มของคืนวันเสาร์
เจ้าหน้าที่ก็ระดมกำลังในการที่จะปิดล้อมจับกลุ่ม
ก็รู้ว่านายหมึกอยู่ในท่อ

ก็กลัวนายหมึกจะขาดอากาศหายใจเสียชีวิตภายในท่ออีก
เจ้าหน้าที่ปิดล้อมหัวท่อท้ายท่ออะไรแบบนี้อยู่สามชั่วโมงนะฮะ

ยกเลิกการค้นหาเป็นการชั่วคราวกันก่อน
เมื่อคืนวันเสาร์ผ่านเข้าเช้าวันอาทิตย์
แต่ก็วางกำลังดักซุ่มไว้บริเวณปากท่อ
รวมทั้งกระจายกำลังออกค้นหาไล่ล่า
เพราะรู้ว่าท่อนี้มันมุดแล้วไปโผล่ที่ไหน
ท้ายที่สุดจับนายหมึกได้
สอบปากคำนายหมึกก็ยอมรับนะครับว่าเคยถูก
ในคดีข่มขืนเด็กหญิงอายุ สิบสาม ปี

อันนั้นเขาโดนจับนะเข้าคุกห้าปี
พอออกมาจากคุกแล้วเนี่ยเขาก็มาอยู่ใต้สะพานตรงนี้
แล้วหลังจากนั้นเขาก็มาก่อเหตุ
แต่วันที่ก่อเหตุเนี่ยเขาบอกว่าด้วยความที่เขากลัวไง
กลัวจะโดนถูกจับเข้าคุกรอบสองอีกทีนึง
ก็เลยมุดหนีหนีคุณสืบสกุล
ไปตามท่อระบายน้ำของเทศบาล
โผล่ที่ปลายท่ออยู่หน้าห้าง
วิ่งข้ามถนนมิตรภาพไปตึกร้างฝั่งตรงข้าม
แล้วก็วิ่งเข้าถนนกลางโรงเรียนเฉลิมขวัญ
ลงแม่น้ำน่านไหว้ไปขึ้นฝั่งหน้าโรงแรมวังจันทร์
ก็นี่แหละค่ะท้ายที่สุดก็ไม่รอด
ถูกเจ้าหน้าที่จับกลุ่มตัว
แล้วก็บอกว่าที่เคยที่บอกว่าอะไรนะต้องซื้อซื้อบริการทางเพศ
กลัวไงกลัวว่าตำรวจจะดำเนินคดี
แต่สุดท้ายก็ต้องโดนอยู่ดีนะคะ ใช่ฮะ